พาไปที่กระบี่ค่ะเด็กผู้หญิงเก้าขวบค่ะ
วิ่งไปบอกแม่แม่แม่บองล่าบองล่า

ใหญ่มากคุณยาวสี่เมตรน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัม
มันอยู่ในห้องน้ำพอวิ่งไปบอกแม่ว่างูจงอาง
เสร็จปุ๊บงูมันตกใจหนีค่ะหนีไปไหนปีน
ไปขึ้นไปตรงบนต้นไม้สูงหกเมตร
กู้ภัยงานยากเลยต้องล้อมจับแบบนี้ค่ะ เอาลับไป

กลัวอะไรรู้ไหมกลัวมันหลุดจากบ่วงแล้วก็

มันขึ้นมันหนีไปแบบสูงหกเมตร
ต้นไม้ อะนะคะ เอ อ

ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงเต็มที่ เต็มที่เนี่ย

เป็นเจ้าของบ้านเลขที่สามสิบสี่หมู่สี่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ โอ้ยสี่ เยอะนะ เอ้ยนะ ทำไมเลข สี่มาเยอะจัง งูจงอางตัวนี้ยาวสี่เมตร น้ำหนักสิบห้ากิโลกรัมค่ะหนีออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เลื้อยขึ้นไป อ่าฮะ เออ

ว่าเขาจับยังไงใช้บ่วงคล้องคองู

ก็ต้องดูด้วยว่าคือลักษณะการดึงเนี่ย

มันจะไปเข้าข่ายเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ใช่ไหมคะ

ท่ามกลางชาวบ้านที่ก็ยืนลุ้นตัวโก่งนะคะ

สอบถามทราบว่าน้องบัวเด็กหญิงวัยเก้าขวบ

แล้วจะไปเข้าห้องน้ำที่อยู่หลังบ้านก็
ลักษณะไปอาบน้ำนั่นแหละระหว่างก้าวเท้า
ไม่แน่ใจก้าวเท้าซ้ายหรือขวานะคะเข้าไปในห้องน้ำ
สายตาไม่แน่ใจว่าสายตาซ้ายหรือขวา
เหลือไปเห็นจงอางตัวใหญ่ เออฮะ
เลื้อยอยู่บริเวณหน้าประตูน้องบัวบอกว่าแทบช็อกค่ะ
ทั้งกลัวทั้งตกใจตั้งสติได้รีบวิ่งไปบอกแม่
แม่แม่แม่บองล่า บองหลาคืองูจงอางนะ
ปากใต้ญาติญาติกรูเข้ามาเลยค่ะงูเองก็ตกใจนะคะ
คนก็ตกใจงูก็ตกใจงูมันตกใจเลื้อยหนีขึ้นไปบนต้นไม้
ญาติช่วยกันล้อมจับนะคะอ๋อจับไม่ได้สิเขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ
รีบล้อมแล้วก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ
คาดว่างูจงอางเนี่ยออกมาจากป่าแล้วก็มาที่บ้านเนี่ยแต่เคราะห์ดีมาก
น้องบัวลูกเด็กหญิงวัยเก้าขวบน้องไม่ถูกงูจงอาง
น้องบัวสติดี ใช่ค่ะทำถูกแล้ววิ่งไปบอกแม่
แม่ไปบอกกู้ภัยนะคะ นามสกุลหกสี่เนอะ อายุสามสิบเอ็ดเนอะ